มาดูอีกหนึ่งสาวสวยคนนี้ก็สวยจริงเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยขาวโอโม
เดินไปที่ไหนนี้ไม่ต้องเปิดไฟนะสว่างวาบ วาบเลยสาวคนนี้
เกรทนั่นเองเกรทการเก้านะคะ คือเขาเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบ ยังแจ๋วไป โอ้นี่
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองบรรยากาศในงานนะคุณอบอุ่นมากเลยเหมือน
เป็นงานแบบมินิคอนเสิร์ตขนาดย่อมเลยเพราะว่าน้องสาวอย่างคุณแกรนกรพัฒสอนเนี่ยนะคะ
มาด้วยแบบนี้นะคะ ไหนจะอดีตคนเคยรักใครรู้ไหมที่มา ค่ะ
พี่ก้อง ใช่ไหม พี่ก้อง การุณก็มาถึงแม้ว่าเลิกรากันไปแต่นี่ทั้งคู่เขาเป็นเพื่อน

ก็คือน้องพัดพัดมาร่วมปาร์ตี้ด้วย
แต่ว่าคนที่เราโฟกัสไม่ใช่อดีตคนเคยรัก
แต่ว่าเป็นหนุ่มตีงานดีดีคนนี้ ด้วยความมั่นใจ

ไม่ใช่แค่จับไมค์ร้องเพลงหวานให้เจ้าของวันเกิดนะ
โอ้โห ดูจากเสียงแซวฟังจากเสียงแซวเอานะ

ว่าเนี่ยน่าจะเป็นว่าที่หนุ่มใหม่ผู้รั้งตำแหน่งเจ้าของหัวใจของสาวเกรซกาญจน์เกล้าไปอย่างแน่นอนนะจ๊ะ

ไม่ต้อง อะไรละ เดาภาพ ให้เห็นแบบชัดๆนะเนาะ

เห็นพี่อ้ำใช่ไหม พี่อ้ำกับไฮโซโพก

แต่คู่นี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดตรงเปิดตัวใช่ไหม

เดี๋ยวรอเกรทมาอัปเดตกันอีกทีก็แล้วกัน
แต่ว่าเดาไม่ยากหรอกว่าเป็นใคร
เออ ทำไมคุณทำหน้าเซ็ง